หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มีการพูดมาในบางครั้ง
แล้วก็มีการตีความกันว่า
หรือว่านายกรัฐมนตรีจะอยู่ต่อ
แต่เป็นการอยู่ต่อในฐานะนายกรัฐมนตรีคนนอก
หลังจากที่มีการเลือกตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรื่องนี้พอเปิดเผยออกมา
มีคนแสดงความคิดเห็น

ทั้งเรื่องของเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย

มาดูฝั่งของการทักท้วงกันก่อน
นายอดุลเขียวบริบูรณ์ประธาน
ออกมาเรียกร้องให้ทหารเล่นการเมือง

เพราะหากกระโดดเข้ามาเป็นนักการเมืองเต็มตัวนั่นหมายความว่า
ไม่ได้มีสถานะเป็นคนกลางที่จะสร้างความปรองดองในสังคมอีกต่อไปแล้ว
จึงอยากทวงสัญญาให้คอสชทำตามหน้าที่
ตามที่คำพูดเคยประกาศไว้ตั้งแต่แรกก็คือเข้ามา
เพื่อที่จะเป็นคนกลางสร้างความปรองดอง
ฟังเสียงนายอดุลค่ะ
คสชขณะนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นคนกลาง และทุกฝ่ายก็ ตอนเข้ามายึดอำนาจทุกฝ่ายก็ยอมรับ
แล้วเหตุใด วันนี้ท่านเป็นกรรมการกลางอยู่
เหตุใดถึงลงมา

ขอให้คิดให้รอบครอบนะครับ

ของทุกเหตุการณ์ของผู้ที่

ในที่สุดถ้ายังไม่รู้จัก พอเพียงกับยุติ พอเพียงกับอำนาจที่มีอยู่เนี่ย
มันก็หนีไม่พ้น วงเวียนประวัติศาสตร์ที่มันจะซ้ำรอยเดิม
ทางฝากฝั่งที่เป็นการสนับสนุน
ก็คือนายภัยบูลนิติตะวันประธานเครือข่ายประชาชนปฏิรูป
ให้สัมภาษณ์ในรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์นะคะ
แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนบอกว่าหลังจากเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว
จะรวบรวมเสียงจากทั้งสสและก็สว.
ให้ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงที่มีความเห็นตรงกันว่า
ไม่ต้องการเลือกชื่อบุคคลที่อยู่ในบัญชีพักการเมืองอื่น
มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เพื่อที่จะสนับสนุน
ให้พลเอกประยุจันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
และก็พร้อมจะประกาศก่อนการเลือกตั้ง
เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจด้วยค่ะ
เขาบอกกับประชาชนตรงๆว่า ถ้าเขาเสียงไม่พอเขาก็จะไปรวมกับอีกพรรคหนึ่ง พรรคที่หนึ่งพรรคที่สองจะรวมกันแต่งงานกันตั้งรัฐบาลขึ้นประชาชนถ้าเขาเห็นด้วยเขาจะได้สนับสนุนให้เสียงถล่มทลายจะ ได้สองพรรครวมกันเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง แต่ถ้าประชาชนเขาไม่เห็นด้วย เอา อาอา อืม อา ขาก็จะได้เออตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดไป
ขณะที่นายสามารถแก้วมีชัย
ทีมกฎหมายของพักเพื่อไทยยอมรับว่าคงไม่มีพักการเมืองไหน
เสียงข้างมากเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
มองว่าเยอะเกินไปนะคะที่จะสามารถได้บุคคลในรายชื่อของพักการเมือง
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องงดใช้รัฐธรรมนูลบางมาตรา
เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เสนอชื่อคนนอกบัญชีพักเข้ามาแข่ง
ซึ่งก็หมายถึงต้องเลือกนายกรอบสอง
แต่ทีนี้มีข้อยกเว้นยกเว้นใช้รัฐธรรมนูลบางมาตรา
ต้องใช้เสียงสนับสนุน สอง ใน สาม ของสมาชิกรัฐสภาก็คือ ห้าร้อย เสียง
ถามว่าเสียงห้าร้อยเสียงมาจากไหนนะคะ
แน่นอนต้องมาจากฝากฝั่ง ผู้แทนรัศดรด้วย
เพราะสมาชิกวุฒิสภามีแค่สองร้อยห้าสิบคน

เชื่อว่ายังมีพักอื่นที่มีอุดมการจะไม่เอาทหาร
เมื่อถึงวันนั้นคงต้องวัดใจนักการเมืองด้วยตัวเองค่ะ